เดือนนี้เดือนแห่งความรักแล้วค่ะคุณผู้ชม
บางคนเนี่ยเขามีความรักก็หน้าเนี่ยโอ้โหเปล่งปลั่งสดใส

คนไม่มีความรักก็แหม่เศร้าหงอยเหงานิดหน่อย
แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าความรักเป็นสิ่งสวยงาม
เรามีความรักที่อยากจะมอบให้กับคุณผู้ชมทั่วทุกคนนะคะ
มองกันคนข้างก็มีความรักให้แก่กันได้
สำหรับใครที่มีความรักและยังไม่มีความรัก
ดิฉันจะพาคุณไปร่อนทองจะได้ครองรักกันค่ะ
ไปค่ะงานนี้เลยนะคะไปที่บริเวณทุ่งทานตะวัน
หน้าโรงงานไทยแคนเปเปอร์จำกัดตำบลบ่อทอง

เขามีการจัดงานวิถีชุมชนชมพิพิธภัณฑ์เหมืองแร่ทองคำขึ้น
โดยภายในงานนะคะได้มีการจัดกิจกรรมต้อนรับวาเลนไทยกัน
ภายใต้คอนเซ็ปต์ร่อนทองเพื่อครองรักค่ะ

โดยภายในงานนะคะเขาให้คู่รักเนี่ยแต่งชุดย้อนยุคในสมัยชุดไทย
สมัยรัชกาลที่ห้าแบบนี้นะคะ
แล้วก็มาร่วมกันร่อนทองมาแข่งขันกัน
หากคู่ไหนร่อนทองได้เสร็จก่อนถือว่าเป็นผู้ชนะ

งานนี้ผู้เข้าแข่งขันก็ตั้งหน้าตั้งตาก้มหน้าก้มตาร่อนทองกันใหญ่เลยค่ะเนี่ยค่ะ
เพราะว่าเวลาร่อนไปแล้วได้ของรางวัลกลับไป
จะได้ไปสวีทกับคุณแฟนต่อ
รางวัลถูกอกถูกใจคู่รักหลายคู่แน่นอน

ได้ที่พักแล้วก็ได้แบบไปดินเนอร์ด้วยค่ะ
คู่รักที่สนใจอยากเข้าสมัครร่วมกิจกรรม
เขาบอกว่าสมัครแบบไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะคะ
ติดต่อที่อบตบ่อทองอำเภอกบินบุรีเลย
สมัครได้ตั้งแต่วันนี้
วันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์นะคุณผู้ชมนะ

แต่ถ้าเกิดใครสนใจอยากจะไปร่อนทอง
เพื่อจะครองรักแล้วลุ้นรับของรางวัล
สมัครกันได้วันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์นะคะ

เดี๋ยววันที่สิบสี่กุมภาพันธ์เขาจะมีการจัดกิจกรรม
แบบยิ่งใหญ่แล้วก็มีงานมงคลสมรสฟรี

อันนี้แค่แถลงข่าว ถูกต้องค่ะสนใจกิจกรรมไหน
โทรไปสอบถามหมายเลขโทรศัพท์ที่เราขึ้นให้ได้เลย
แต่ถ้าไม่ได้รางวัลไม่ต้องเสียใจไป
เพราะว่าคุณสามารถพาคุณแฟนมาสวีทต่อที่งานทุ่งทานตะวัน
ชมดอกทานตะวันดอกใหญ่ที่กำลังบานชูช่อ

รับรองว่าบรรยากาศความรักจะต้องอบอวนไปทั่ว
ทุ่งดอกทานตะวันสีเหลืองอร่ามแบบนี้
มีเงินให้เรียกน้องมีทองให้เรียกพี่

อยากให้น้องเรียกพี่ว่าที่รัก
นี่ถ้าคู่รักคู่ไหนสนใจอยากจะไปร่วมแข่งขันร่อนทองนะคะ

เขารับสมัครวันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์นะคะ
ส่วนงานที่แบบจัดอย่างยิ่งใหญ่อลังการก็คือสิบสี่กุมภาพันธ์
มีการจัดพิธีมงคลสมรสให้ฟรีด้วย
ยอดแหมเป็นคู่รักที่ได้ไปร่อนทองด้วยกัน

ร่อนทองกันสุดยอดได้เหมือนเป็นของกำนัน

ของขวัญของรางวัลกลับบ้านติดไม้ติดมือด้วยค่ะ